ถ้ำที่แบบโอ้โหเข้าไปลึกมืด

เคยเข้าไปกลัวจริงส่วนตัวนะกลัวมากขี้กลัวอยู่แล้ว
ผมก็เคยพาลูกชายไปเด็กสนุก
เราไปถึงกลางทางก็ชักจะคิดอยู่ในใจเหมือนกัน
เมื่อไหร่จะถึงปลายทางเนี่ย

ด้วยความปลอดภัยอะไรหมดแหละแต่มันก็อดกลัวอยู่ไม่ได้นะ
ใช่เหตุการณ์นี้น่าเป็นห่วงจริงไปติดอยู่ในถ้ำ
ตั้งแต่เมื่อวานนะครับท่านผู้ชมครับตอนเย็น
คือนักฟุตบอลสิบสองคนเป็นนักฟุตบอลเยาวชนนะครับ
อยู่ที่ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
นักฟุตบอลอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบหก ปีนะฮะ
นี่คือหลักฐานที่ทิ้งอยู่เมื่อสักครู่เนี่ย

รองเท้าจักรยานอะไรพวกนี้นะครับ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้เสาร์ที่ยี่สิบสามมิถุนายน
ทั้งสิบสามคนหายตัวไปหลังจากเข้าไปเที่ยว
ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตั้งอยู่ที่บ้านจ้องวัดหมู่เก้า
ตำบลโป่งผานะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่นึง

พื้นที่เป็นยังไงนะครับทำไมถึงไปติดอยู่ได้นะครับ
ถ้ำแห่งนี้ปากถ้ำอยู่ห่างจากถนนผนโยธิน
ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุคนหาย
ช่วงกลางดึกของเมื่อคืน ก็ระดมทีมกู้ภัยจากหลายหน่วยงาน
ทหารด้วยตำรวจด้วยฝ่ายปกครองด้วย
สำนักงานพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบห้าที่เขาอยู่ในเขตพื้นที่นั้นด้วย

ว่าทั้งหมดคงจะไปติดอยู่ในถ้ำ
เนื่องจากไปเจอรถจักรยานของเด็กจอดอยู่ที่หน้าถ้ำนะฮะ

ผู้ปกครองญาติพี่น้องของเด็กที่เป็นนักฟุตบอล

ใครจะไปอยู่ได้อยู่ไม่ติดบ้านอะ

ที่สำคัญที่สุดก็คือเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะฮะ

ก็ทราบว่านักฟุตบอลเยาวชนทั้งหมด

มิถุนายนไปซ้อมฟุตบอลกัน

ผู้ปกครองบางคนก็ยังคุยกับเด็กอยู่เลยนะ จนห้าโมงเย็น ก็ทราบว่าเขาชวนกันขี่จักรยานไปที่ถ้ำหลวงดังกล่าวนะฮะ แล้วก็ติดต่อใครไม่ได้เลยทีนี้ อืม
เรื่องต้นก็เลยคิดว่าคงจะเข้าไปในถ้ำแล้วก็คงจะหลงถ้ำเพราะว่าในถ้ำเนี่ยมันคดเคี้ยวเยอะนะแล้วก็มันก็ลึกด้วย
ประกอบกับจังหวะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของน้ำที่เป็นน้ำป่าที่ไหลมาด้วย
ทางผู้ราชการจังหวัดพอทราบข่าวนะครับสั่งให้นายอำเภอแม่สายพร้อมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปตั้งศูนย์อำนวยการค้นหาอยู่ที่หน้าถ้ำเมื่อกลางดึกก็ส่งทีมค้นหาชุดแรกเข้าไปก่อนยี่สิบสองคน
เข้าไปสำรวจไปค้นหาในถ้ำแม้ว่าจะมืดก็ต้องหานะครับนายกมลคุณงามความดีอดีตเจ้าหน้าที่วนอุทยานถ้ำหลวง
ซึ่งมีความชำนาญในพื้นที่ในถ้ำแห่งนี้นะครับแล้วก็นายเวิร์นอันสเวิร์ดเป็นชาวอังกฤษที่เคยไปสำรวจถ้ำมาแล้วหลายครั้ง
ก็มาช่วยกันค้นหานะฮะจากการเดินเท้าเข้าไปในถ้ำนะ
ระยะประมาณสามถึงสี่กิโลเมตรไปเจอรองเท้ากับสัมภาระ
ทิ้งอยู่ที่ปากโพรงถ้ำที่มีน้ำท่วมปิดทางเข้าออกเอาไว้

เหมือนกับว่าตอนเข้าไปเนี่ยฝนยังไม่ตกน้ำป่ายังไม่มา
พอเข้าไปปุ๊บฝนตกต่อเนื่องตลอดเลย
น้ำป่ามาน้ำป่ามามาเร็วไง

แต่ที่แน่ที่เชื่อว่าทั้งหมดคงอยู่ในถ้ำเนี่ย
เพราะไปเจอรองเท้ากับสัมภาระนะครับ
บริเวณดังกล่าวเป็นลำทานน้ำไหลฮะ
มันสามารถไหลมาจากดอยผาหมีได้

น้ำป่าทะลักมาตามลำทาน

น้ำไปท่วมปิดโพรงถ้ำ

ลึกเท่าไหร่รู้ไหม

รอแป๊บหนึ่งนะฮะท่านจะเห็นเลยว่าในถ้ำเนี่ย

มันท่วมตั้งแต่พื้นดินยันเพดานถ้ำนะ

คาดว่าเด็กและโค้ชเนี่ย

แต่ไอ้จุดที่จากพื้นดินยันเพดานถ้ำเนี่ย

โอ้โหจะดำจะไหว้กันยังไง

แล้วก็โค้ชคงติดอยู่ข้างใน
แล้วก็ไม่สามารถที่จะว่ายน้ำ

ออกมาได้เด็กถ้าหลงเข้าไปออกมาได้

เครื่องมือนะครับ อุด

ถ้าอยู่ข้างในก็แปลว่าน้ำท่วมไปแล้ว น้ำมันท่วมอะครับท่วมผนัง
มันมุดไปไม่ได้เพราะมุดไปอีกประมาณไม่รู้ว่าน่าจะห้าถึงหกเมตร
ไปอีกก็เดี๋ยวเจอน้ำอีก นะฮะดังนั้นเบื้องต้นต้องทำอย่างนี้ก่อนครับ
นี่คือเข้าไปเซอร์เวย์ก่อนครั้งแรกนะฮะดูว่าควรจะช่วยเหลืออย่างไร
ที่คาดการณ์เบื้องต้นนี่แสดงว่ารูนั้นน้ำท่วมไปแล้ว
ท่วมแล้วครับทางเดินปกติท่วมแล้วครับมิดเลยครับ ต้องดำไปอย่างน้อย
ห้าถึงหกเมตรนะฮะ

ว่าทั้งสิบสามคนยังรอดนะคะ

มีบางจุดที่แค่เชื่อว่ายืนรออยู่ได้

นายเอกพลจันวงอายุยี่สิบห้าปี

เด็กชายอดุลสามออนอายุสิบสี่ปี
เรียนอยู่มสองโรงเรียนเวียงผ่าน
เด็กชายประจักษ์สุธรรมอายุสิบสี่ปี
นักเรียนชั้นมสองโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์
เด็กชายนัทธวุฒิทาคำทรงอายุสิบสี่ปี
นักเรียนชั้นมสองโรงเรียนเดียวกันนะคะ
เด็กชายพิพัฒน์โพธิอายุสิบห้าปี
โรงเรียนบ้านสันทราย
เด็กชายพานุมาตรแสงดีอายุสิบสามค่ะ
นักเรียนชั้นมหนึ่งนะคะโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์เหมือนกัน
เด็กชายพวงเพชรพรมเทพอายุสิบสามปี
นักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนเดียวกัน
เด็กชายชะนินวิบูรณรุ่งเรืองอายุสิบเอ็ดปี
นักเรียนชั้นปหกคนนี้โรงเรียนอนุบาลแม่สายนะคะ
เด็กชายเอกรัฐวงศุกร์จันทร์อายุสิบสี่ปี
โรงเรียนดรุณราชวิทยา
เด็กชายสมพงศ์ใจวงอายุสิบสามปี
เรียนอยู่มหนึ่งโรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์
นายพีรพัฒน์สมเพียงใจอายุสิบหกปี
อยู่มสามโรงเรียนเดียวกัน
นายพรชัยคำหลวงอายุสิบหกปี
เรียนอยู่มสี่โรงเรียนบ้านป่ายาง
และเด็กชายมงคลบุญเปี่ยมอายุสิบสามปี
โรงเรียนป่าเหมือดนี่คือทั้งสิบสามคน
ใช่ค่ะหลายโรงเรียนเข้ามาซ้อมด้วยกันนะคะ
ลักษณะของฟุตบอลในพื้นที่ก็จะ
มาอยู่ด้วยกันแล้วก็สร้างทีมฟุตบอลกัน
ใช่ค่ะ ในพื้นที่ตะบนโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ทีมค้นหาเนี่ยชุดแรกเขาเข้าไปนะคะ
พอเข้าไปปุ๊บออกมาจากถ้ำเนี่ยเขารายงานให้ในอำเภอ
ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้รับทราบ
เขาก็มีการวางแผนกันเพื่อวางแผนในการช่วยเหลือ
ให้ชุดประดาน้ำดำลงไปอีกฝั่งหนึ่ง
เพราะคาดว่าทั้งสิบสามคนน่าจะรอคอยการช่วยเหลืออยู่
เพราะว่าด้านในมันจะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างสูง
น้ำท่วมไม่ถึงน่าจะยืนรอตรงกลางเลย
จุดสามแยกของถ้ำไปนะคะเดี๋ยวจะมีภาพให้ดู
คือเขาจะใช้วิธีการเอากระสอบทรายมา
เอาเครื่องสูบน้ำมาแล้วก็ช่วยระบายน้ำให้ลดลง

ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็พยายามเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไป
จนเกือบเช้าอะค่ะแต่ยังไม่เจอ
ก็ยุติไปชั่วคราวก็มาทำแผนวางแผนกันอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงเช้าวันนี้สิบโมงเช้าที่ผ่านมา
ส่งเข้าไปอีกรอบค่ะส่งชุดสำรวจเข้าไปค้นอีก
นายนรงโอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็คอยสั่งการอยู่เองเลยนะคะ

น้ำเนี่ยไหลออกมาจากลำทานตลอดเวลาเลย
น้ำไหลออกมาต่อเนื่อง ไม่หยุดเลย
ใช่แล้วเป็นช่วงฤดูฝนนะคะน้ำมันเพิ่มด้วยนะ
เพิ่มขึ้นเรื่อยแล้วก็การติดต่อสื่อสารระหว่างทีมค้นหาที่เข้าไป
ทีมกู้ภัยที่เข้าไปกับคนข้างนอกเนี่ยมันยาก

ถ้ำลึกหลายกิโลสัญญาณวิทยุสื่อสารหรือวอลอะไรแบบนี้
มันส่งกันไม่ค่อยได้ไงมันติดติดขัดเนี่ยค่ะ
ก็เลยต้องใช้วิธีบอกต่อกัน เนี่ยเครื่องมือสื่อสารก็เป็นอุปสรรคด้วย ครับ
เรื่องออกซิเจนนะครับเราห่วงเรื่องคนส่งเข้าไปทั้งหมดตอนนี้แปดทีม
เข้าไปประมาณแปดทีมถ้าถามว่าเป็นกำลังพลเท่าไหร่
ผมว่าเกือบห้าสิบนายแล้วแล้วก็แบกอุปกรณ์ทั้งดำน้ำทั้งข้าว
ทั้งอะไรเข้าไปนะครับ เอ่อปัญหาอุปสรรคอันเนี้ยเป็นเรื่องที่
คือมีแต่ส่งคนเข้าไปเข้าไปเข้าไป แต่การรายงานเนี่ย
เพิ่งมีออกมารายงานครั้งเดียวก็คือออกมาก็บอกว่า
ยังเข้าไม่ถึงเพราะน้ำยังท่วมอยู่นะครับ
ก็ต้องเอาชุดประดาน้ำหรือชุดอะไรเข้าไปเมื่อกี้เข้าไป
ก็ตอนนี้เราพยายามจะวางระบบสื่อสาร ระบบสื่อสารก็ ห้าหก เมตร
วิทยุก็ไม่ไม่ไม่ไม่ได้แล้วนะฮะตอนนี้สิ่งที่ทำก็คือว่า
พยายามจะระดมคนไปยืนตามจุดแล้วใช้ตะโกนบอกเอา
วันนี้ที่ประชุมวางแผนในการช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในถ้ำนะคุณเขียนมาสอน

เจ้าหน้าที่บอกว่าจุดเป้าหมายเนี่ยก็คือต้องไปดูที่บริเวณทางเข้าที่อยู่ใต้น้ำนะฮะ
ที่เป็นสามแยกภายในถ้ำตรงนี้เป็นจุดที่น้ำท่วมสูงมิดผนังถ้ำ
แต่มันจะมีจุดที่สามารถน่าจะยืนอยู่ได้หรือว่าอาศัยอยู่ได้
ยังไงขอให้เจอตัวก่อนเจอตัวเด็กกับโค้ชก่อนนะฮะ
แล้วเดี๋ยวค่อยวางแผนกันอีกทีนึงว่าจะออกยังไง
เอาเป็นว่าส่งคนเข้าไปดูเข้าไปให้เจอก่อนนะครับ
กู้ภัยที่เข้าไปเนี่ยก็เอาน้ำกับอาหารติดไปด้วยนะครับ
เพราะว่าถ้าเจอรู้ว่าจะต้องแบบโอ้โหอ่อนล้าหิวโหยมากนะฮะ
พยายามที่จะไปหาให้เจอก่อนนะครับเพราะก็ติดอยู่ตั้งแต่เมื่อเย็นเมื่อวานนี้
มาถึงเย็นวันนี้เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วล่ะคงจะอ่อนล้าแล้ว
แล้วก็นักภูมิศาสตร์ที่เขาเคยไปสำรวจถ้ำเนี่ยบอกว่าสภาพภายในถ้ำเนี่ยนะ
แต่ที่แน่ก็คือช่วงมิถุนายนเนี่ย ตั้งแต่มิถุนายนไปถึง ช่วง ปลายเดือนหน้าเนี่ยนะกลางเดือนหน้าเนี่ยช่วงนี้ฝนตกเยอะ น้ำจะเข้ามาเยอะ
ทีนี้มาดูโครงสร้างภายในหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
โครงสร้างของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับจากบริเวณปากถ้ำเข้าไปเป็นระยะทางสามกิโลเมตร
จะไปเจอจุดสามแยกที่มีทานน้ำไหลผ่านตรงกลางถ้ำซึ่งทานน้ำมันไหลลงมาจากดอยผาหมีนะฮะ
ช่วงไหนมีน้ำป่ามาจากฝนตกอะไรพวกนี้มันก็จะมาเยอะนะครับ
จุดสามแยกตรงนี้พบว่าน้ำท่วมนะฮะถ้าลึกเนี่ยลึกประมาณห้าเมตร
ระดับน้ำมันจะสูงจนติดเพดานถ้ำจุดนี้เป็นจุดที่มืดมากด้วย
ถ้าเจ้าหน้าที่จะไปต้องดำน้ำนะฮะดำน้ำผ่านจุดนี้เข้าไปให้ได้
ถึงจะไปเจอกับเนินดินนี่ ซึ่งคาดว่าถ้าทั้งหมดอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็จะได้ช่วยกัน
น่าจะเป็นจุดเดียวที่แห้งอยู่
เจ้าหน้าที่คาดว่าเนินดินเนี่ยเป็นจุดเดียวที่เป็นจุดแห้งและคาดว่าทั้งสิบสามชีวิตคงจะไปติดอยู่ตรงนี้นะครับ
ส่วนบริเวณปลายถ้ำจะอยู่ถัดจากเนินดินไปอีกสามกิโลเมตร
ตอนเข้าเนี่ยเข้าไปสามกิโลเมตรเจอเนินดิน ไปอีกสามกิโลเมตรเจอทางออกนะฮะ
เบื้องต้นคาดว่าระดับน้ำถัดจากเนินดินไปตรงนี้ไปถึงปลายถ้ำทางออกก็คงสูงพอๆกันกับทางเข้า นะครับ
ซึ่งทางออกอีกทางหนึ่งที่อยู่ปลายถ้ำมันก็ยังยืนยันไม่ได้ด้วยว่ามันจะไปออกตรงไหน

เอาเป็นว่าความยาวทั้งหมดตั้งแต่ทางเข้าถ้ำถึงปลายถ้ำเนี่ยประมาณแปดกิโลเมตร
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ถึงบอกไงว่าให้เจอตัวก่อนเดี๋ยวค่อยวางแผนว่าจะออกทางไหน
เพราะสมมุติถ้าน้ำมันไหลมาเรื่อยจากน้ำป่าไหลมาเรื่อยนะเติมมาเรื่อยสูบยังไงสูบออกน้ำก็เติมเนี่ย
เท่ากับว่าถ้าไปเจอตรงจุดสามแยกที่เป็นเนินดินแล้วจะพากันออกมา เจ้าหน้าที่ดำน้ำเข้าไปนะฮะ

ใช่สิบสามคนจะออกมายังไงเบื้องต้นอยากเจอตัวให้ได้ก่อนเอาอาหารเอาน้ำเอาอะไรไปให้กินก่อน
เพราะว่าถ้าจะไปทาง ออกนี่คือออกทางเดิมนะที่ว่าดำน้ำออกมาออกทางเดิมนะออกทางเข้าอะ
ถ้าจะไปทางปลายทางทางออกนู้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ทางออกมันอยู่ทางไหน

แล้วเจ้าหน้าที่ก็ยังเข้าไปไม่ถึงด้วยไง นะคะ ใช่
ทีนี้เนี่ยนอกจากรอคอยการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่นะคะครับ
ก็ต้องเจ้าป่าเจ้าเขาล่ะต้อง อธิษฐานกันล่ะเจ้าหน้าที่เองพ่อแม่ผู้ปกครองเองเขาก็ไปรอไง อืมครับ
รอแบบเป็นห่วงกี่วันวันหนึ่งคืนนึงแล้วเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าที่ปากถ้ำนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ปกครองที่เขาไปรอ
รอลูกหลานเขาที่ติดอยู่ในถ้ำเนี่ยเขาก็ขอพร ขอเจ้าป่าเจ้าเขาขอให้เจอเถอะขอให้เข้าไปช่วยได้เถอะอืม
เนี่ยค่ะทางญาติทางผู้ปกครองก็มารอการค้นหาที่เจ้าหน้าที่ก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะช่วยกันทำพิธีเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาให้ขอเปิดทางให้หน่อย ให้ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะอืม
ก็วันนี้ทีมกู้ภัยเขาก็เข้าไปอีกครั้ง
อย่างที่บอกหลังจากเข้าไปเมื่อวานนี้แล้วก็ช่วงกลางคืนด้วย
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกับชุดกู้ภัย

ไหว้สารเจ้าแม่นางนอนอยู่ที่หน้าถ้ำค่ะ
ก็คือขอขมาขอให้คุ้มครองทีมกู้ภัยที่เข้าไปช่วยด้วย
แล้วก็ขอให้คุ้มครองเด็กและโค้ชที่ติดอยู่ในถ้ำด้วยนะคะ
เราได้คุยกับผู้ปกครองของเด็กหนึ่งในคนที่ติดอยู่ในถ้ำค่ะ
ผู้ปกครองบอกว่าคือเขาได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่
ยังมีความหวังกันอยู่นะคะยังมีกำลังใจ
แต่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการช่วยเหลือก็รอคอยแบบ ลุ้นมากอะค่ะ
ก่อนที่ลูกชายจะหายตัวไปบอกแค่ว่า
จะมาซ้อมฟุตบอล แล้วก็มีโค้ชมาช่วยดูแล อืม

เพราะว่าลูกชอบไงเป็นความฝันของลูกอยากจะเป็นนักฟุตบอลน่ะนะคะ
ฟังเสียงคุณแม่ของหนึ่งในเด็กที่ติดอยู่ในถ้ำนะคะ
ก่อนหรือเปล่าครับว่าจะแวะมา ได้

อนนี่เจ้า ไปซ่อมบอลแต่ว่าน้องก็คิดว่าซ่อมเสร็จแล้วก็กลับแล้ว
นี่นะ

คิดว่าจะแวะเข้าไปดูแล้วหน้ามันถ้าจะมาเนาะไอ้เนาะ
น่าจะออกได้ประมาณนี้
ก็วันนี้ก็มีการเผยแพร่ภาพของน้องนะฮะ
บอกว่าเป็นนี่แหละชุดนักเรียนนักฟุตบอลที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ใช่ค่ะเป็นภาพในโซเชียลเหมือนในเฟซบุ๊กอย่างนี้ค่ะ
เด็กไปเที่ยวตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งมันก็ไม่ชัดแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า
จะเป็นคนไหนจะอยู่ในสิบสองคนที่ไปกับโค้ชอีกหนึ่งคนในครั้งนี้หรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยเป็นภาพเก่าสถานที่จริงสถานที่เดิมแต่คนละปีกันนะคะ
ทีนี้มาดูความคืบหน้าในการช่วยเหลือหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณคันชิตชมพูแดงหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ปพจังหวัดเชียงราย

หัวหน้าคันชิตคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เล่าถึงการช่วยเหลือการเข้าไปในถ้ำ
มาจนถึงวันนี้มันเข้าไปได้ถึงไหน

ครับครับตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับที่ที่เจ้าหน้าที่ทั้งของอ่า
วรรณอุทยานเจ้าหน้าที่ของมูลนิธินะครับ
แล้วเจ้าที่ของปพที่ที่เข้าไปนะครับ
ก็เมื่อวานเข้าไปได้ประมาณสามกิโลนะครับ
จุดที่น้ำขึ้นนะครับถึงจุดที่พบ พบรองเท้าสตั๊ดนะครับ
แล้วก็เป้นะครับแล้วก็ขวดน้ำของของน้องนะครับ
กิโลนี่คือที่เข้าไปเราเข้าไปถึงในจุดที่คาดว่าจะเป็นจุดที่เขาพักได้เนี่ย
ตรงนี้เราไปถึงไหมฮะอ่าครับ
ไปไปถึงตรงจุดจุดที่จุดที่เป็นเป็นห้องห้องนะฮะห้องโถงแล้วเป็นจุดที่ น้ำขึ้นนะครับ
จุดที่น้ำขึ้นจากปากถ้ำนะครับสามกิโล
แต่ไม่เจอตัวใช่ไหมครับเจอแต่พวกรองเท้ากระเป๋าอะไรพวกนี้
ใช่ครับเมื่อวานที่เข้าไปสามชุดนะครับเข้าไปสามตั้งแต่ตั้งแต่ห้าโมงนะครับจนถึงประมาณสักตีสามครึ่งนะครับ
ถ้าไม่เจอแบบนี้เนี่ยมันยังมีจุดไหนที่เขายังอยู่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจากผู้ที่จากเจ้าหน้าที่นะครับที่เขาเคยสำรวจถ้ำเนี่ย
ว่ามันมีช่องอยู่ที่น้องเนี่ย น่าจะหลบไปนะครับหลบเข้าช่อง
เพื่อจะหนีน้ำขึ้นที่สูงนะครับแต่มันเป็นช่องที่ที่ไม่ใหญ่มากครับ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเข้าได้ทีละคนอย่างนี้ต้องเรียงกันไป
ครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราถอนกำลังค้นหาออกมาแล้วเหรอคะหัวหน้าคะ
ยังครับคือคือไม่มีการถอนนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ในในที่ที่ตั้งนะครับ
ที่ตั้งก็คือที่ถ้ำนะครับคือคือคือชุดแรกเนี่ยวันนี้สำหรับชุดแรกชุดประดาน้ำที่เข้าไปตอนบ่ายเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ก็หนึ่งก็ก็ ก็ออกมาจากจากพื้นที่ปฏิบัติงานเนื่องจากว่าหนึ่งทัศนวิสัยของน้ำใต้ใต้ใต้พื้นใต้น้ำนะครับ
มันมองได้เห็นไม่เกินไม่เกินไม่เกินไม่ถึงยี่สิบเซนนะครับประมาณสักหกนิ้ว นะครับ
ถังออกซิเจนสำหรับนักประดาน้ำมันมันก็หมดเพราะเพราะถังเนี่ยจะใช้ได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ อืมค่ะ
ก็ต้องออกที่ที่ออกมาคือมาเพื่อที่จะเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งเข้าไป
ดังนั้นในช่วงกลางคืนเราทำอะไรได้บ้างคะหัวหน้าตอนนี้ค่ะ
ก็คือในสภาพถ้ำนะครับกลางคืนกับกลางวันเนี่ยไม่ต่างกัน
ครับอ๋อเพราะมันมืดอยู่แล้ว นะครับมันไม่ต่างกันสภาพสภาพแสงสว่างเนี่ยมันไม่ต่างกัน นะครับ
สภาพแสงสว่างเนี่ยไม่ต่างกันนะครับที่ที่จะปฏิบัติงานไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวัน
เพราะยังไงก็ต้องใช้ไฟฉายเป็นหลักในเรื่องของการที่จะนำทางไปสู่การปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็คือเราจะค้นหาไปเรื่อยใช่ไหมครับไม่ได้ยุติการค้นหา

เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดปฏิบัติการให้ชุดแรกเนี่ยมาออกมาพัก นะครับมาพักแล้วก็จะเปลี่ยนชุด
ณขณะ ณขณะ นี้วิธีการที่เราใช้เนี่ยเราใช้วิธีการแบบไหนแล้วก็เป้าหมายจะมุ่งไปจุดไหนของถ้ำครับท่านครับอีกชุดหนึ่งเข้าไป
วิธีการเราเราใช้นักประดาน้ำนะครับดำดำลงไปในน้ำเลยไปถึงใต้ท้องน้ำนะครับ
แล้วก็จะไปจุดที่ที่คนที่สำรวจไว้ว่ามันมีปล่องมันมีช่องนะครับไปไปเพื่อที่จะไปหาจุดปล่องช่องเหล่านี้นะครับว่า
ที่เด็กที่น้องคาดว่าจะเข้าไปนะครับ ลักษณะขั้นแรกนี่คือจะหาจุดนี้ให้เจอ
คาดว่ารักษณะของปล่องของช่องที่ทั้งสิบสามคน น่าจะยังยืนอยู่ได้เนี่ยนะคะมันจะเป็นลักษณะไหนยังไงคะ
มันจากจากการประชุมประเมินสถานการณ์เมื่อเมื่อช่วงช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับว่าพอพอพ้นพ้นปล่องพ้นช่องไปเนี่ยมันก็จะมีเนินที่ที่ที่สามารถที่จะอยู่ได้นะครับเนินทรายที่จะสามารถอยู่ได้
ตรงนี้เราคาดว่าเราคาดหวังว่าน้องจะสามารถออกจากปล่องนี้ไปโผล่เนินทรายนี้ได้ ครับ
หัวหน้าคันชิตครับเท่าที่ประเมินจากสภาพภายในถ้ำแล้วเนี่ยเอาละถ้าเขามีจุดที่เขาสามารถจะอยู่กันได้ในช่วงเวลาเนี้ยเพื่อ รอคนที่จะไปช่วยเนี่ยอืม
นับเวลาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นจนมาถึงตอนนี้หรือถ้าจะไปถึงพรุ่งนี้เช้าก็แล้วแต่เนี่ย
อากาศหรือว่าอะไรพวกนี้มันสามารถอยู่ด้วยอยู่ได้ไหมฮะอากาศมันน้อยมากมากน้อยขนาดไหน
ในสภาพอากาศนี่จะประเมินจากทีมประดาน้ำนะครับที่ที่หมายว่าสภาพอากาศนี่สามารถที่จะอยู่ได้ เนื่องจากว่า ปล่องน้ำไหลเนี่ยมันก็มีอากาศพัดเข้ามาด้วยนะครับปล่องปล่องน้ำที่ที่ที่น้ำที่ไหลลงมาจากดอยไอ้ข้างบนนะครับ ครับ
สามารถหายใจสามารถ หายใจได้ แล้วก็ มาด้วย นะครับ
ดังนั้นนับตั้งแต่คืนนี้ค่ะต่อเนื่องไปจนถึงตอนเช้าเนี่ยนะคะเราวางแผนไว้ยังไงบ้างคะจะมีเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างไหมคะ
ก็ก็ก็หนึ่งนะครับสถานการณ์ตอนนี้นี่คือจากจากทีมทีมประดาน้ำชุดแรกนะครับก็บอกว่าน้ำตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มทรงตัวและลดไม่ไหลแล้ว
แต่เหมือนอยู่นิ่งแต่เริ่มลดนะครับ ถ้าถ้าถ้าสถานการณ์อย่างนี้ถ้าถ้าไม่มีฝนตกลงมาซ้ำนะครับ ค่ะ
น้ำอาจน่าจะลดลงนะครับน้ำน่าจะลดลงแล้วเราก็สามารถอะหนึ่งถ้าอ่ามันยังไม่อ่าไม่ลดพอในที่ระดับที่จะอ่า
มองเห็นได้อาจจะต้องใช้วิธีการใช้เครื่องสูบน้ำเข้าเข้าไปนะครับครับ ค่ะ
ใช้เครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำตรงนั้นเนี่ยออกออกมาเพื่อมันให้ให้ให้ให้มันสามารถที่จะมองเห็นปล่องเห็นช่องได้นะครับ
ปกติน้ำที่เข้าไปในถ้ำแล้วเวลาที่ฝนหยุดตกแล้วไม่มีน้ำไหลเข้ามาเติมแล้วเนี่ยมันลดเร็วไหมฮะตามธรรมชาติแถวนั้น
จากจากเจ้าที่แล้วว่าเพราะว่าน้ำมันก็จะไหลมันมันมีทางออกของมันอยู่แล้วนะครับ
มันมีทางออกของที่จะออกไปตามลำเหมืองลำห้วยตามออกหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับ
น้ำน้ำตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะขังอยู่ในถ้ำนะครับ ก็จะมีลำธารเหมือนครับ
ครับ อ่าหัวหน้าคันชิตครับยังได้ยินอยู่ไหมครับ อ่า
อาจจะขัดข้องเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์นะคะ อยู่ในพื้นที่ด้วย
ค่ะขอบคุณนะคะหัวหน้าคันชิตชมพูแดงนะคะหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ปพจังหวัดเชียงราย
ก็เป็นหัวหน้าทีมด้วยในการช่วยค้นหานะคะแล้วก็ช่วยทั้งสิบสามคนที่ติด
มีความหวังอยู่ใช่ค่ะใช่ค่ะยังมีความหวังที่จะเจออยู่นะครับ
ใช่ฟังเสียงจากทางทีมกู้ภัยที่เขาไปช่วยเนี่ยเขายังมีกำลังใจไงว่า
มันมีจุดที่ยืนได้อ่ารออยู่ได้ อากาศก็หายใจได้อืม
และตอนนี้น้ำก็นิ่งแล้ว อ่าครับ ใช่ค่ะ